คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดยะโสธรนะคะมีเด็กกลุ่มหนึ่งนะคะ
ก็เป็นพี่สาวน้องสาวแล้วก็มีเพื่อนพี่สาวอีกคนนึง
ปรากฏว่าจังหวะที่เดินเดินกันอยู่มีคนนึงค่ะไปเตะรังแตนเข้า
แตนมันก็แตกฮือออกมาแล้วก็วิ่งไล่บินไล่รุมต่อยเด็กกัน
เพื่อนพี่เนี่ยกระโดดลงในสระน้ำที่อยู่ใกล้กัน

สุดท้ายแล้วปรากฏว่าน้องพลัดตกลงไปในสระน้ำแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตไปเลยนะคะ
วินาทีที่แม่เห็นร่างลูกถูกงมขึ้นมาจากสระน้ำเนี่ยร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะ
เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สระน้ำกลางทุ่งนาท้ายหมู่บ้านสำราน
ตะบนสำรานอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นสระน้ำขนาดใหญ่น้ำเนี่ยเต็มสระเลยลึกกว่าสี่เมตร
ชาวบ้านอยู่ใกล้เคียงตอนที่รู้ข่าวเนี่ยมาช่วยกันงมหาตั้งแต่เย็นแล้วนะคะ
แต่ก็ไม่เจอค่ะก็เลยต้องประสานนักประดาน้ำจากกู้ภัยฮุกสามหนึ่งยะโสธร
ใช้เวลา สิบห้า นาทีก็สามารถงมร่างน้องสุพรรษาศรีคำพลขึ้นมาได้
น้องอายุสิบสองปีเองนะคะน้องจมอยู่ก้นสระห่างจากขอบสระสามเมตรค่ะ
น้องสาวเนี่ยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าพี่สาวกับเพื่อนชวนกันไปถ่ายคลิปที่ ทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
ซึ่งมันอยู่ใกล้กับสระน้ำแล้วก็มีเพื่อนพี่สาวที่เป็นผู้ชายอีกสองคนเนี่ยตามมาด้วย
ซึ่งหนึ่งในผู้ชายสองคนนี้เดินไปเตะรังแตนเข้าแล้วก็เลยทำให้แตนเนี่ยแตกรังออกมา
เพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นผู้ชายก็กระโดดลงไปในสระน้ำพี่สาวเห็นแบบนั้นก็เลยกระโดดตามไปด้วย
เพราะว่ากลัวแตนจะต่อยแล้วก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดแบบนี้ค่ะ
ส่วนแม่ของน้องที่เสียชีวิตนะคะนางสุรีรัฐอนันตาก็บอกว่าเธอมีลูกสามคน
คนที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นลูกคนกลางแล้วที่ลูกมาถ่ายคลิปกันเนี่ย
ไม่ได้มาถ่ายเล่นกันสนุกสนานนะคะลูกบอกว่าก็อยากจะช่วยแม่หาเงิน
น้องก็เลยอยากไปทำแม่ถึงได้อนุญาตให้ไปค่ะ